แม่สิตางหน้าผีเดี๋ยวอย่าเพิ่งง้างปาก

เจ้าตัวพูดเองค่ะว่าปิดตำนานหน้าผี

ถอยหลังเข้าคลินิกศัลยกรรมทำมา
ตั้งแต่ตาจมูกดึกหน้า

ไปโมหน้าโมแบบใหญ่เลย
ก็คือตั้งแต่ยี่สิบแปดกรกฎาคม

แม่สิตางก็บอกว่าแพงแค่ไหนฉัน
ก็ไม่สนเกิดมาเป็นคนฉันต้องสวย

จะหกสิบปีแล้วจะแซยิตแล้วนะคะ

เพราะว่าสวยขึ้นจริงค่ะไปดึงหน้าตึงมา
นี่นะคะนี่น่ายังไม่เข้าที่นะ
แกบอกว่าคือยังไงก็สวยแหละ
เพราะเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
แกบอกว่า ไม่ได้ร้องไห้นะใช่ตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยเลยนี่ตาบวม ตึงเปรี้ยเลยนะ
บอกว่าไม่ได้ร้องไห้เพราะตามันบวมเพิ่งทำมาได้สามวันเอง
มันก็จะบวมหน่อยคือหน้ายังไม่เข้าที่
แล้วที่สำคัญคุณรู้ไหมว่าแม่สิตางบอกว่า
การไปทำศัลยกรรมครั้งนี้นะ
โป๊แตกเพิ่งรู้ว่า
การที่ตัวเองไปรับรีวิวฉีดโบท็อก

ซิลิโคนเหลวเต็มหน้าเลยอะ

ใช่ค่ะนะคะเกือบดึงหน้าไม่ได้นะแม่สิตางบอกนะคะ
ทีนี้แม่สิตางนอกจากรีวิวหน้าใหม่แล้วนะคะคุณผู้ชม
ยังระบายความอัดอั้นตันใจของตัวเอง
บอกว่าเพราะความใจดีความเป็นคนดีของแกนี่แหละ
เป็นอาวุธมาทำร้ายตัวเอง
บางคนมีจิตใจที่เละเทะเนี่ยนะคะนี่แหละมาใช้ช่องตรงนี้แหละ
แม่บอกว่าฉันเป็นผู้หญิงธรรมดาที่สู้ชีวิต
อย่ามาทำร้ายฉันนะต่อไปจะไม่ยอมใครแล้วนะ
เบื่อฉันใจดีแต่ไม่ใช่แม่ชีนะคุณ

ซิลิโคนเหลวเต็มหน้าแม่เลยตกใจหมดเลย
เพราะเกือบดึงหน้าไม่ได้เคสยากมาก
อัปเดตหน้า ว่าสามวันเองอายุ
คือถ้าห้าเก้าออกวันนี้ก็กรี๊ดสนั่นไปเลยนะ
แถมให้หกศูนย์ไปด้วยนั่น
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันตามหน้างานค่ะ
คือบางทีอ่อนแอแต่เรายังไม่ท้อแท้หรือว่านอนฟุบหรอก
บางครั้งเราเรารู้สึกอะไรเราก็ร้องไห้บ้าง
มันก็ฉันก็ผู้หญิงธรรมดา

คือเรารู้หมดแหละว่าเรื่องไหนโกหก
แต่เราไม่มีเวลาไปจับผิดใครมากไง
แต่ต่อไปจะไม่ยอมแล้วนะเนี่ยเบื่อ

ว่าฉันใจดีแต่ไม่ใช่แม่ชีนะคุณ
นี่แม่สิตางบอกฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
มีหัวใจเหมือนกันต่อไปนี้อย่ามาทำร้ายฉันนะ

เออฉันเป็นคนใจดีแต่ไม่ใช่แม่ชีนะจ๊ะ

แล้วตอนนี้จะสะบัดยังสายสะบัดอะไรได้ไหม

เอารอดูนะครับเสร็จแล้วจะเป็นยังไง